ได้ละ บ่นี่ฮึท่านโอ้ยก็ไป ทำงานขุดดินเผาถ่าน อยู่เมืองการบ้านเรา

เป็นหมู่มือนี่
เผาถ่านจังสิเสียหาความงามในจังใด

สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ

ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจะต้องเผาถ่านใช้เองแล้ว
และตอนนี้ที่ออกมาเผาถ่านเพราะว่าสภาพอากาศมันเป็นใจ
อยู่ภาคอีสานค่ะวันนี้ฝนลดลง

แต่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่าง
และภาคตะวันออกวันนี้อากาศไม่เป็นใจนะ

แต่ฝนมันจะอยู่ในวงจำกัดแค่นี่แหละ
พื้นที่นี้ประมาณสามภาคนี่แหละนะคะ

ตัวแอลหย่อมความร้อนเมื่อวานนี้อยู่แถวเมียนมานะ
วันนี้เข้ามาอยู่กลางประเทศตรงนี้เลย
และประกอบกับช่วงนี้ค่ะลมหนาว

วันนี้ไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ

ทะลุสี่สิบห้าองศาเซลเซียส
พอความร้อนมันเข้ามา

ช่วงนี้ค่ะลมตะวันตกค่ะ

ปัจจัยอื่นที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้

ตอนนี้ภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลานี้นะ

ตีห้าสี่สิบเก้านาทีสิบเจ็ดวินาทีเนี่ยค่ะ
เจอกลุ่มฝนบางเหมือนกันนะ

แต่ว่าไม่ใช่ฝนที่ตกหนักเท่าไหร่ค่ะ
ฝนมันจะเริ่มมาช่วงบ่าย

พอช่วงบ่ายมันจะค่อย